ขณะที่วันนี้กระทรวงมหาดไทยได้จัดสัมมนาเพื่อเตรียมความพร้อม
สนับสนุนงานเลือกตั้งใหญ่ที่จะมีขึ้นในต้นปีหน้านะครับ
ทั้งการคัดสรรสมาชิกวุฒิสภาและการเลือกตั้งสอสอ
ซึ่งกรกตแม้ว่าจะเป็นแม่งานหลักในการจัดการเลือกตั้ง
แต่ว่ากระทรวงมหาดไทยนั้นก็เป็นหน่วยงานสำคัญนะครับ
ในฐานะหน่วยงานด้านการสนับสนุนส่วนจะสนับสนุนงานเลือกตั้ง
ในงานด้านใดบ้างจอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยระดมผู้ว่าราชการจังหวัด

ผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ปลัดจังหวัด นายอำเภอ
และผู้อำนวยการเขตกว่า หนึ่งพันสามร้อย คน
รับฟังแนวทางการเตรียมความพร้อม
สนับสนุนการสัญหาสวและการเลือกตั้งสส.
ตามที่กฎหมายกำหนดให้กระทรวงมหาดไทย
เป็นหน่วยงานสนับสนุนหลักและทำหน้าที่ตามที่กรกตจะมอบหมาย
อาทิจัดทำบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
จัดให้มีการรับสมัครจัดทำบัญชีรายชื่อผู้สมัคร
ควบคุมการนับคะแนนรวมไปถึงการรักษาความสงบเรียบร้อย
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยอมรับว่า
ปีหน้าคือปีแห่งการเลือกตั้ง
ที่กระทรวงจะต้องช่วยสนับสนุนกกตถึงสามงานใหญ่ เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง คือเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนทั้งหมดนะครับ ในขั้นนี้เนี่ยทางสวเองเนี่ยก็อยากให้
มาสมัครให้ให้มาก นะครับแล้วก็ได้มีเกิดมีการมีส่วนร่วม แต่ตอนสำคัญเลยคือในเรื่องของสส ซึ่ง เราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้ พี่น้องประชาชนเข้ามาใช้สิทธิ์ให้มาก
ถ้าจำนวนปัจจุบันนี้ห้าสิบเอ็ดล้านสามแสนสามแสน สามแสนคน ใช่ครับ
เราก็อยากได้เปอร์เซ็นต์สูง
ในความคิดผมเนี่ยมันมีคนใหม่ที่เข้ามาในระบบ
คือคนเพิ่งครบอายุที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย
เพิ่มจากการเลือกตั้งคราวแล้วประมาณสี่แสนเศษนะไอ้สี่ล้านเศษ สี่ล้านเศษ

น่าจะได้เป็นคนรุ่นใหม่
เราก็หวังว่า ถ้าเราไปใช้เสียงกันให้มาก
ผมมีความเชื่อมั่นว่า เราน่าจะมีการได้คนดีมาทำงานให้
คือมาใช้อำนาจบริหารและอำนาจนิติบัญญัติ

กระทรวงมหาดไทยจะใช้เครือข่ายในพื้นที่
แสวงหาข่าวที่เป็นประโยชน์ต่อการเลือกตั้ง
สอดส่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียง
และช่วยรณรงค์ให้ผู้สมัครและประชาชน
รับทราบถึงกฎกติกาตามกฎหมายใหม่
ที่สำคัญต้องมีความเป็นกลางทางการเมือง
ถ้าเราไม่ช่วยกันในเรื่องของการจัดการเลือกตั้ง

วัฏจักรเดิมๆเนี่ยมันจะกลับมาอีกนะ
หรือวงจรที่เราเรียกว่าวงจรอุบาทเนี่ยมันจะกลับมา

คือการคัดเลือกผู้สมัครสวในส่วนของกกต.

ก่อนที่จะส่งให้คอสชคัดเหลือ ห้าสิบ รายชื่อนั้น
จะต้องใช้ความร่วมมือจากกระทรวงมหาดไทยเป็นหลัก

ก่อนที่จะส่งคณะกรรมการระดับประเทศคัดเลือก
ผมฝากท่านผู้ว่าท่านในอำเภอได้ช่วย
หนึ่งก็คือคัดบุคคลต่างเหล่านี้
เอาคนที่มีคุณภาพคนที่ทำงานเก่งจริงๆนะ
อันที่สองก็คือในส่วนของ ผู้ทรงคุณวุฒิก็ดีนะฮะหรือหัวหน้าส่วน
ทั้งในระดับจังหวัดระดับอำเภอรวมทั้ง คณะกรรมการประจำสถานที่เลือกเจ้าที่ต่างๆเนี่ย
อยากให้ท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอได้ช่วยพิจารณาดูบุคคลที่เป็นกลางจริงๆ
และบุคคลที่ไม่ฝักใฝ่พรรคการเมือง หรือไม่มีเครือญาติเป็นนักการเมืองนะฮะ
อันนี้เพื่อให้เกิดความเป็นกลางอย่างแท้จริง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าเปิดเผยรายชื่อผู้สมัครระหว่างที่มีการเปิดรับสมัคร
เพราะอาจเกิดผลได้ผลเสียกับผู้สมัครได้
ซึ่งหากฝ่าฝืนมีโทษสูงสุดคือจำคุกไม่เกินสามปี
หลังจากนี้กระทรวงมหาดไทยจะตั้งศูนย์สนับสนุนการทำหน้าที่ของพื้นที่
และประชุมซักซ้อมการทำหน้าที่สนับสนุนการคัดเลือกสวอีกสองครั้ง

และจากกติกาที่ค่อนข้างเข้มงวดดังกล่าวทำให้กกตเองยอมรับว่า
ยากที่ผู้สมัครโนเนมจะได้รับการคัดเลือกเข้ามา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน